นะฮะ คนในรถนี่กระเด็นออกมาเลยนะฮะ โอ้โหในวงกลมสีแดงเมื่อสักครู่นะคะ
แล้วรถใหญ่ทั้งคู่อะ ใช่ครับ
นี่ถ้าฝั่งนู้นเขาไม่หยุดนี่เป็นสามคันแล้วยุ่งกว่านี้อีก อื้อหือ
มุ่งมาตรงสี่แยกไฟแดงเป็นสี่แยกวัดใจไม่มีสัญญาณไฟ
บรรทุกทรายมานะครับอีกคันนึงก็พ่วงสิบแปดล้อ
ขับผ่านสี่แยกไปก่อน จังหวะที่ถึงกลางแยกเนี่ย
อีกคันหนึ่งพุ่งชนเข้ากลางลำเลยนะฮะ
ภาพก็เป็นไปอย่างที่เห็น นี่คือสี่แยกมิยาซาวะ
ในพื้นที่ตำบลบางหลวงโดดอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คนขับรถบรรทุกทรายกับคนที่นั่งมาในรถบรรทุกทรายเนี่ย
เด็นออกมานอกรถเลยนะครับอีกคันหนึ่งคนขับรถก็เจ็บนะฮะ
ทุกผู้ชมครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกันหมด
วันนี้เราไปที่โรงพยาบาลบางบานนะครับได้คุยกับคนขับ
แล้วก็คนที่นั่งมากับรถบรรทุกทรายนะสองคนนี้เป็นผู้ชายนะครับ
ก็บาดเจ็บแล้วฮะอยู่ที่โรงพยาบาลนี่ครับ
ส่วนคนนี้นะครับเป็นคนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
นี่คือนายอดีศักดิ์นะครับอายุยี่สิบเจ็ดนี่ก็เจ็บเหมือนกัน
โดยเฉพาะหน้าอกถูกกระแทกเข้าไป คุณอดิศักดิ์เนี่ยบอกว่า
ตัวเขาขับรถพ่วงสิบแปดล้อเป็นรถเปล่านะ
กำลังจะไปบรรทุกทราย ใช้เส้นทางนี้นี่แหละบางบานผักไห่
เป็นทางเอกของเขาเนี่ยทางเอก ขับมาถึงสี่แยกนี่ฮะเห็นไหม
กระบะหลังเขาจะมีเปล่าไม่มีทรายอะไรนะครับอีกคันหนึ่งมีทราย
เนี่ยมาถึงสี่แยกเนี่ยคุณอดิศักดิ์บอกว่าสังเกตแล้ว
ด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยก็เห็นชะลอกันหมด
ฝั่งซ้ายของเขานู่นเห็นไหมคันนู้นชะลออยู่
แต่อยู่ดีพอถึงกลางแยกเนี่ยคันนี้มายังไงก็ไม่รู้
พุ่งชนตู้มเขาอย่างนี้เลยฮะ ผมผ่าไปแล้วนะแต่ตอนผมเห็นผมชะลอมาชะลอมาแล้วผมลงชะลอมาพอผมเห็นรถฝั่งนู้นผมก็เห็น แต่ผมเห็นฝั่งนี้เขาจอดแล้ว แล้วตรงนั้นมัน
มันควรจอดอะผมก็เลยมา
ก็ยังไงฝั่งซ้ายเขาจอดแล้วพอเขามาทางตรงเขาต้องเห็นรถฝั่งนู้นต้องจอดเหมือนกันอะ
ผมก็เลยมา มาปุ๊บผมก็ไม่ทันแล้วตัวลูกผม
ผมก็พ้นแล้วอะหัวผมพ้นมาแล้วอะ พ้นเลนมาแล้วอะ
ส่วนภรรยาของคนขับรถบรรทุกทรายคันที่พุ่งไปชนเขาเนี่ยนะครับ
บอกว่าสามีขับรถบรรทุกทรายให้กับบ่อทรายแห่งหนึ่งที่บางบาน
ก็ทำงานแถวนี้มาสี่เดือนแล้ววิ่งไปวิ่งมานะครับ
ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำปกติภรรยาบอกว่าจะนั่งไปด้วยนะฮะ
แต่วันนี้เนี่ยมีนายเอกชัยที่นั่งมากับสามีเป็นคนงานใหม่มาสมัครงานนะ
เท่าแก่ก็เลยบอกเอางั้นนั่งรถคันนี้ไปดูทางกับเขาด้วยแล้วกัน
ภรรยาเลยไม่ได้ไป เธอบอกไม่อย่างนั้นสงสัยก็จะเป็นตัวเธอนั่นแหละ
ที่กระเด็นออกมานอกรถเนี่ยฮะ ก็เลยเป็นสามีกับคนงานใหม่ที่เขานั่งรถมาด้วยมาดูเส้นทาง

จังหวะที่ชนกี่ทีต่อกี่ทีมันก็น่าตกใจนะคะ